ก่อนหน้านี้นะคะที่สร้างคอนเทนต์สะเทือนโลก

ยาธาตุนี่นะคะ จริงนะคะตอนนั้นคือสร้างตำนานบทใหม่ไปเลยนะคะ ยาธาตุน้ำขาว
นี่ค่ะวายเวยไม่ได้กินนะคะ

นาก็เล่าด้วยนะคะถึงความหวานของคุณสามีค่ะ
คุณเวย์ลงทุนไปสักใบหน้าภรรยาและลูกค่ะ

ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็พอลล่ามาพอดีด้วย
แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้รวมตัวกันมานานมากแล้ว

พอได้มาเจอกันครบก็มีความสุขมากค่ะ

เขาก็เหมือนแบบไม่ได้ทานสักทีอะไรอย่างนี้

พอทานไปปุ๊บก็เลยลมเยอะหน่อย

ต้องเข้าแล้ว หมดแก้ว แก้วหมดแก้วหมดแก้ว เออ น้องเก่งมาก

เพราะว่าคือนานาได้ยินเขาพูดแล้วแหละ
เขาเอารูปนี้มาให้ดูว่าเขาจะสักรูปนี้

พอกลับบ้านมาก็หน้าแตกนิดหน่อยว่าเออเป็นรูปเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ็นดูนะคะแต่ว่าลูกสาวเนี่ยโตไวมากจริง
เห็นไหมรอยสักอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่รักลูกขนาดไหน
แต่ความเมียไงขอให้ได้เบรกให้ได้บ่นไว้ก่อน
งานเดียวกันคุณผู้ชมมาเจอครอบครัวนี้นะคะ
นานทีออกงานพี่ชายชาตยโดมกับพี่วิกกี้คุณผู้ชม
มาพร้อมลูกนี่แหละค่ะโตเป็นนุ่มเป็นสาวหมดแล้วค่ะ
นี่เขาเพิ่งไปครบรอบ สิบห้า ปีมานะคะ ไปเที่ยว ทะเลมาโอ้โหเขาบอกว่า ดื่มด่ำมากจริงๆค่ะส่วนเรื่องทายาทคนที่สามค่ะที่พี่ชายเขาแบบแอบหวังแอบลุ้นอยู่ โอ้หวานมาก ค่ะ

คือ หมดโอกาสตั้งแต่ คือเหมือนเขารู้

คือแค่เอ่ยขึ้นมาเขาก็

สองคนคือสนุกแล้วครับกำลังพอดีเลย

ก็ ได้อยู่

คุณผู้ชมคู่นี้คู่นี้นะคะ

แต่คู่ถัดมาค่ะสิบแปดปีค่ะ
พี่เบ้นพี่มิ๊กค่ะคุณผู้ชมนะคะหวานต่อเนื่องเลยนะคะ
ล่าสุดก็เพิ่งโพสต์ฉลองครบรอบสิบแปดปี
ที่ยังรักแบบนี้นะคะยาวนานมากค่ะ
เมื่อวานค่ะลูกสาวสองคนน้องปรีมน้องปางมางานด้วย
โตเป็นสาวแล้วค่ะก็เมาส์มอยนะคะย้อนเล่าโมเมนต์สุดท้าย

ทั้งฮาทั้งมีเรื่องวัดใจกันด้วยล่ะค่ะ
ไปฟังเสียงอีกรอบค่ะ
แป๊บเดียวเองอะสิบแปดปีแล้ว
แล้ววันก่อนมีพี่ที่เป็นนักข่าว
ส่งคลิปมาให้น่าจะเป็นรายการอะไรนะ

เปล่าเลยฮะอ๋อไม่ได้ไม่ฮะไม่ได้มีอะไร

เชื่อไหมสมัยนั้นอะมันบอกไม่ได้จริงๆต่อให้อยาก
บอกก็บอกไม่ได้ผ่านหลายบททดสอบนะ สนุกดี ก็สนุกดี
ก็เลยเวลาเวลามันผ่านไปแล้วก็จะชอบมองกันว่าเออก็ทนกันมาได้เนาะเหมือนแบบ ก็ทนอยู่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่เลิกเลิกไปวะ ตอนนั้น แล้ว แล้วไอ้มันเหมือนมันมัน complete สุดแล้วอะเนาะทุกวันนี้เนาะ ก็ไม่เคยนึกว่า สิบแปด ปีที่แล้วกับพอผ่านมา สิบแปด ปีมันจะ happy ขนาดนี้
เฟิร์มค่ะว่าเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเขาบอกไม่ได้เลย
ว่าเขาเป็นแฟนกันใช่สัมภาษณ์นะคะคือเอาพูดตรงปากแข็ง
แต่ท้ายที่สุดนะคะก็พิสูจน์นะคะว่าโอ้โหรักกันมาสิบแปดปีแบบนี้
ต้องบอกว่าครอบครัวนี้เขาวิกฤตเลยนะคะ ยังไงคะ?
ติดโควิดยกบ้านคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือลูกชายคนเล็กนะคะ
เปรมค่ะเห็นบอกว่ามีภาวะเชื้อลงปอดด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพน่ารักทั้งสามครอบครัวเลยค่ะ
น่ารักดีนะคะขอน้องสุขภาพแข็งแรงเลยก็แล้วกันคุณผู้ชม